วันนี้ผมได้ดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย
ไม่ต้องมีความรู้หรือกูรูทางกฎหมายเยอะแยะมากมายเนี่ยก็พอจะเข้าใจนะฮะว่า
สารนุนวินิจฉัยอย่างนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้ว
คิดได้ง่ายแบบชาวบ้านเนี่ยรัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ยเป็นตัวกำหนด
กติกาต่างมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มนับในปีหกศูนย์
อันนี้คือความหมายของของชาวบ้านแบบผมคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ครับ
วันนี้เนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยก็ควรจะน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของม็อบกลุ่มม็อบต่างที่หายใจเข้าหายใจออกเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ท่านก็ควรเคารพประชาธิปไตยตามที่ท่านหายใจเข้าหายใจออกนะครับ
ไม่ใช่ว่าพอเป็นอย่างนี้ท่านก็บอกว่า ตัดสินแบบนี้ท่านก็ชุมนุมลงถนนแน่นอนอย่างนี้
ซึ่งผมว่าประเทศมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าท่านคิดอย่างนี้นะครับ
ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองก็อยู่ยากนะครับ ครับ คือคุณธนกร
กระบวนการยุติธรรมของศาลไทยเนี่ยเราก็เป็นที่ศรัทธาของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าพอตัดสินแบบนี้ผมถึงบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
ว่าพอเป็นแบบนี้ท่านเวลาตัดสินถูกใจท่านท่านก็บอกว่าเป็นธรรมแล้ว
พอตรงข้ามท่านก็บอกว่า ไม่เป็นธรรมแล้ว
มันมันลำบากอะครับถ้าถ้าสังคมมันเป็นแบบนี้ผม
ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่การเคลื่อนไหวในบางเรื่อง
ผมก็เข้าใจในหลาย ๆ เรื่องนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ย
มันควรจะน้อม ทำ หรือเปล่า ถูกไหมครับมันสังคมมันจะเดินหน้าไปได้
แม้แต่ท่านอาจารย์เองหรือกูรูทางกฎหมายเนี่ยผมก็นั่งดู
แต่ว่าตัวบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนบังคับ
เป็นคนใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นท่านก็วินิจฉัยตามนี้เราก็ควรเคารพถูกไหมครับ คือ
คือถ้าเกิดว่าจะจะมีการ พูดถึงหรือว่าวิเคราะห์ในเชิงมุมมองตรงเนี้ย
คุณธนกรมองว่าทำได้แต่ถ้าจะไปชุมนุมแล้วลงถนนโดยอ้างเหตุผล
ตรงที่พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อถึงปีหกแปดเริ่มนับปีหกศูนย์ตรงนี้
มองว่ามันไม่ควรอย่างนี้เหรอฮะใช่ไหม
ผมว่ายังไงก็คนส่วนใหญ่อย่าว่าแต่ผมเลยคุณภาคภูมิ
ประชาชนคนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่
ถ้าเขามองด้วยจิตใจที่เป็นธรรมเนี่ยเขาจะคิดอย่างนี้
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ
หรือว่าศึกษาฟังที่ท่านอาจารย์พูดฟังที่ท่านผู้พิพากษาต่างๆออกมาวิเคราะห์
วิพากษ์วิจารณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็ผมก็ฟังอยู่นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วผมก็ทุกคนก็ต้องน้อมรับใช่ไหมฮะ
เพราะไม่งั้นสังคมมันก็เดินหน้าไปลำบากนะครับ
ถ้าเราเรานี่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเคารพกฎหมาย
แต่ว่าถ้าท่านไม่เคารพกฎหมายเนี่ย มันก็เดินยากนะครับ
คุณธนกรอย่างอย่างในมุมของ
อย่างที่คุณธนกรมองเนี่ยว่าเอาละ

ในฝั่งของคนที่เขาเห็นต่าง

คุณธนกรจะบอกได้ไหมว่า
ตั้งแต่เป็นคอสชตรงนั้นเนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเป็นนายกลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ก็คือคือผมว่าถ้าถ้าเราอธิบาย
เราก็กลับไปย้อนสู่จุดเดิมที่ที่ท่านอาจารย์มากมาย
เพราะว่าผมคิดว่าเราไม่ควรไปไปมอง
แบบคือผมบอกผมมองแบบชาวบ้านเนี่ยฮะ

ผมคิดว่ากติกานี้ถูกกำหนดมาตั้งแต่รัฐมนุนปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกเป็นนายกรรมตรีในปีหก
ก็ควรจะนับปีหกสิบเท่านั้นเอง
ปีห้าเจ็ดเนี่ยมันวัดมาหรือเปล่า

ฉบับชั่วคราวนะครับนี่นี่ผมมองแบบชาว
บ้านนะฮะแต่ว่าถ้าเราฟังการวินิจฉัยของตุลา
ผมก็ผมคิดว่าท่านอธิบายได้ง่าย
เข้าใจง่ายตามมาตราโน้นมาตรานี้มาตรานี้ก็ไม่ได้
มีอะไรที่ซับซ้อน
แต่ว่าหลังส่วนหลังจากนี้เนี่ยเหมือนที่ท่าน

กลุ่มม็อบต่างเนี่ยผมเข้าใจว่า มันก็มันก็มีตามปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายมากมาย
เหมือนในก่อนหน้านั้นในยุคปีห้าสี่ ห้าสามหรือไม่ คิดว่ามันไม่ไม่ควรไปถึงขนาด ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง